สเต็ปโตเล็กของศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นัดที่ ยี่สิบหก นัดปิดท้ายของฤดูกาล
แต่ละทีมจะโชว์สเต็ปทิ้งทวนได้เด็ดขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สเต็ปแรกกับทีมพัทยาไทเทคที่ต้องยกพลบุกไปเยือนทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวัน
สเต็ปนี้วันชัยจ่ายข้ามฟากมาให้อนุพงศ์อนุพงศ์ดึงบอลโชว์ skill กระชากหนีกดเน้นๆชนเสาไปเต็มๆ
เซฟนี้พงศิริส่งยาวมาให้พีรพล

อื้อหือเกือบจบได้สวยแล้วเชียว
สเต็ปต่อมากับคู่ชิงท็อปโฟ
ทีมกุ้งสายฟ้าสุราธานี

รับการมาเยือนของทีมมเกษมบัณฑิต

แน่จริงเลยนะคะตัวเอง
สเต็ปส่งท้ายกับทีมกรูปี
ประสาทขอมศรีสะเกดฟุตซอลคลับ

ของทีมปาตินเริงราชสมุทรสาคร
และสเต็ปนี้ภูเบกยกข้ามมาให้รามอนปาเบา
ไหลต่อให้คริสเตียโนดูอาเต้

ทีมเวิร์กยอดเยี่ยมจริง ๆ